อบจ.
มหาสนุก
กลับมาช่วงสุดท้ายกับช่วงขอแรง

ช่วงขอ
ว่ากันด้วยเรื่องสมุทรสงคราม เรื่องหอยต้องยกให้เลยใช่ไหมคะท่านนายก
เรื่องหอยตั้งแต่ทำฟาร์มเลยใช่ไหม
ครับสมุทรสงครามนะครับเป็นเมืองชายทะเล
เรามีเรื่องของฟาร์มหอยนี่เยอะมาก

อีกอย่างหนึ่งที่เป็นหอยธรรมชาติของเราก็คือหอยหลอด
อันนี้มันเป็นสินค้าของจังหวัดสงครามเลย
แล้วหอยแมงภู่เนี่ย มีหลายตำบลในชายทะเลเนี่ยที่ทำหอยแมงภู่
ซึ่งนำหอยแมลงภู่มาแกะเป็นหอยดอง
เป็นอาชีพที่ขึ้นชื่อลือชาของจังหวัดสงคราม
ถ้าเรียกว่าหอยดองมาจากไหนคำตอบตอบเลยว่ามาจากสมุทรสงคราม ครับสงคราม

รับเงินรางวัลไปเลย สามหมื่น บาท
กับเกมที่มีชื่อว่าหอยดองประลองความไหวค่ะ
กติกาเกมหอยดองประลองความไว
ต้องช่วยกันแคะหอยทั้งหมดแล้วเอาเนื้อไปให้ด่านต่อไป

ชาวบ้านสองคนช่วยกันล้างหอยให้สะอาดแล้วดองหอยด้วยเกลือ
จากนั้นบรรจุลงถุงแล้ววิ่งไปยังเส้นชัยที่ทีมงานกำหนด
ทั้งหมดนี้มีเวลาห้านาที
ถ้าทำได้ก็รับเงินรางวัลสนับสนุนชุมชนไปเลย สามหมื่น บาท
โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
มามาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็วเร็วตักเลยตักเลยตักเลย
เร็วกว่านี้ไวได้กว่า นี้ เอาเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไป เอาเร็วเร็วเร็ว ให้ไวให้ไว เชียร์เชียร์เชียร์เร็วเชียร์หก แล้วหกหก หก หกหก ไป ไปเร็วเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว

เร็ว

เอาละเงิน สามหมื่นท่านนายกจะไปทำอะไรครับ ครับ
ก็ให้พี่น้องชาวตำบลแหลมใหญ่นะครับได้ เก็บไว้เป็นทุนในการที่จะทำอะไรกิจกรรมต่างๆครับ อืม

นุกสนานครบถ้วนครบรสวันนี้ต้องขอ ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ที่สำคัญแขกรับเชิญของเราหน้าก็หล่อหุ่นก็ดี

ทำไมอะผมไม่เถียงนะผมยังไม่เถียงเลยเนี่ย
คุณสมจิตจงจอหอค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยเดินทางมาอย่างปลอดภัยแอร์เย็นฉ่ำสบายสบาย

และที่เราถ่ายทำกันค่ะก็คือโรงเรียนวัดปากสมุทรนั่นเองค่ะ

และที่สำคัญนะครับต้องขอขอบคุณนะครับผม

เราก็จะบุกไปมอบความสนุกสนาน
ครื้นเครงกันถึงหน้าอบจนะครับ

ติดตามชมรายการอบจมหาสนุกได้ทาง

สู้กันทุกวัยสามัคคียกจังหวัดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ากิจกรรมประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกจากรายการอบจ.มหาสนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์แล้วตอบคำถามเข้ามาใน เฟซบุ๊ก
สนุกว่าหอยที่ชาวสมุทรสงครามนิยมนำมาทำหอยดองคือหอยอะไรระหว่างข้อหนึ่งหอยแครงหรือสองหอยแมลงภู่ประกาศรายชื่อผู้ที่ตอบคำถาม
ถูกต้องและทำตามกติกาสองท่าน

หลังจากรายการออกอากาศนะครับ
อบจมหาสนุก
อบจ.